เราตามกันต่อแบบกระชั้นชิดใกล้ชิดเลยนะคะ
สำหรับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
นับจนถึงวันนี้ ห้าสิบเจ็ด วันเต็มแล้วนะคะ

คุณผู้ชมจับตาอย่ากระพริบนะคะเพราะว่าคดีนี้งวดเข้ามาทุกขณะ
เป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ที่คุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
พูดชื่อคนที่แม่สงสัยออกมาเต็มปากเต็มคำเลย
แม่สงสัยใครเราถามนะคะคือก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดเลยถูกไหม
งำความรู้สึกความสงสัยไว้ในใจคนเดียวตลอดร่วมสองเดือนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้คุยกับนักข่าวของเราพร้อมกับสมุดเล่มหนึ่ง
แต่เราไม่รู้นะคะว่าข้างในคืออะไรแต่แม่บอกว่าแม่มีหลักฐาน
แม่มีหลักฐานแต่แม่บอกว่า คนที่แม่สงสัยตอนนี้เหลือคนเดียวคือ ลุงพล

ลุงพลค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แม่พูดออกมาเต็มปากแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ประเด็นไหนล่ะที่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยสงสัยว่าเป็นลุงพล
เดี๋ยวเราขยายความเอาฟังเสียงแม่ก่อนค่ะ
และแม่ต้องเก็บความอึดอัดนี้มาไว้ตั้งนานนะ
เพราะแม่กลัวว่ายายจะไม่เข้าใจเราหรือเปล่า
พี่น้องญาติแม่จะไม่เข้าใจแม่หรือเปล่า
แล้วทำไมถึงวันนี้ถึงเลือกที่จะมาเปิดกับ
มันกี่วันแล้วเนี่ยจะสองเดือนแล้วนะคือแม่ก็อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองสักทีเถอะ
แบบนี้หมายถึงว่ากำลังสงสัยกำลังกล่าวหาเขาไหมฮะหรือว่า
แม่สงสัยนะแม่อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองคำว่าสงสัยคือ
อย่างแม่เคยสงสัยสมคิดนะแม่พูดออกข่าวไปเลย
แม่สงสัยสมคิดแล้วตำรวจก็ไปเคลียร์สมคิดอะ

ไม่ใช่ญาติแม่นี่คือแม่ยอมสงสัยเป็นคนสุดท้ายเลยนะ

ค่ะแม่ก็อยากให้ลุงเคลียร์ตัวเองเราต้องอยู่กันต่อไปนะ
เขาเป็นญาติแม่น่ะเขาเป็นคนสุดท้ายที่แม่คิด
สุดท้ายคุณแม่ก็ยอมที่จะพูดว่าแม่สงสัยลุงพลนะ
คือก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้เขามีการประชุมกันครอบครัวใหญ่นะคะ
ก็รวมญาติกันทั้งหมดเลยแหละมาพูดถึงคดีนี้ว่าจะเอาไงต่อดี
แต่คนที่ไม่มาสองคนคือป้าแตนพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่กับลุงพล
นี่เลยเป็นที่มาทำไมว่าคุณแม่ถึงสงสัยนะคะ
แล้วประเด็นไหนอีกล่ะที่คุณแม่น้องชมพู่เนี่ยสงสัยในตัวลุงพลนะคะ
กระชับแบบนี้คุณผู้ชมวันที่น้องหายตัวไปคือสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม แม่ของน้องชมพู่เนี่ยวานให้ลุงพลเนี่ยไปรับพระมาจากวัด
ซึ่งวัดเองอยู่จากบ้านไม่ไกลสักประมาณสองกิโลเมตร
แต่แม่ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะทำไมล่ะทำไมลุงพลถึงใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยออกไป
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะคะไปรับพระแล้วไปถึงวัดเนี่ยวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยคือ
สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีสามสิบเจ็ดนาทีตอนนี้มันนานเกินไปหรือเปล่าที่จะใช้เวลาไปรับพระ
คือนักข่าวของเราก็เคยลองพิสูจน์นะคะว่าระยะทางจากบ้านแม่น้องชมพู่ไปถึงวัดเนี่ย
กิโลใช้เวลาเท่าไหร่ก็คือสักประมาณไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
แต่นี่สามสิบเจ็ดนาทีแม่ตั้งข้อสังเกตว่านานเกินไปหรือเปล่านะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่แม่บอกว่าคือมีนักข่าวไปถามลุงพลนะคะ
พอไปถามช่วงเวลาเนี่ยลุงพลคือเหมือนเปลี่ยนคำให้การเปลี่ยนคำให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนออกไปรับพระจริงๆเนี่ยคือเก้าโมงสี่สิบห้านาที
อ้าวตอนแรกไหนบอกว่าเก้าโมงครึ่งที่ออกไปรับพระทำไมมันมีส่วนต่างสิบห้านาทีออกมา
แม่สงสัยว่าทำไมลุงพลเนี่ยเปลี่ยนคำพูดกลับไปกลับมาแบบนี้บอกนักข่าวอีกอย่างหนึ่งบอกตำรวจอีกอย่างหนึ่งแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ตั้งข้อสังเกตว่าอะไรมันคือความจริงกันแน่นะคะ
และที่สำคัญแม่บอกว่าหลังจากที่เผาศพน้องชมพู่ไปเนี่ยนะลุงพลเอ่ยป้าแตนเอ่ยไม่เคยมาให้กำลังใจคุณแม่ที่บ้านเลย
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องไม่มาด้วยนะคะทีนี้วันที่น้องหายตัวไปเนี่ยตำรวจเนี่ยก็มีการมาไล่สอบ
ถามช่วงเวลาสองครั้งก็คือบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ
ว่าทุกคนในบ้านทำอะไรกันที่ไหนอย่างไร
แล้วก็ถามว่าลุงพลเนี่ยตอนนั้นอยู่ที่ไหนนะคะช่วงเวลานั้น
ซึ่งตรงนี้แม่ก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจถึงสงสัยสองชั่วโมงนี้
ชั่วโมงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วจึงอยากให้ลุงพลออกมาชี้แจง
ช่วงเวลาบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นว่าลุงพลเนี่ยไปอยู่ที่ไหนทำอะไรมีใครเป็นพยาน
หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้เนี่ยแม่คาใจอยู่นะคะเดี๋ยวฟังเสียงแม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วอีกอย่างนะ ตั้งแต่เผาศพน้องออกจากป่าช้าคือลุงไม่เคยมาเหยียบที่บ้านเราเลยมีครั้งหนึ่งที่มาคือตอนที่หมอปลามาแล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำ ไม่เคยคุยเลยลุงไม่เคยมามาบ้านเราเลยแม่อยากให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่าช่วงสิบสี่นาฬิกาไม่เคยคุยไม่เคยอะไรเลย
ถึงสิบหกนาฬิกาคุณอยู่ไหน แม่ชมพู่จะได้ไม่คาใจ และแม่จะไม่สงสัยลุงอีกเลย
คือตอนนี้มันมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้คำตอบ

การที่แม่น้องชมพู่ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ตัวเองสงสัยเนี่ย
เป็นลุงพลเนี่ยลุงพลพอได้รู้ข่าวได้ฟังคำสัมภาษณ์แบบนี้นะบอกว่า
ตั้งข้อสงสัยมาตั้งข้อสงสัยกลับไม่โกงนะคะ
เพราะหลายเรื่องก็ออกมาจากปากลุงพล
ค่อยพลั่งพลูออกมาพลั่งพลูออกมา
โดยเฉพาะประเด็นคำถามว่าวันที่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ทำไมคนที่เป็นแม่คนที่เป็นพ่อเนี่ยไม่ไปหาน้องที่บนภูเหล็กไฟอะ
ทำไมแล้วรีบเผาศพน้องแล้วเสื้อผ้าเป็นกองพะเนินเทินทึกเนี่ย
เอาไปเผาทำไมนี่คือการตั้งข้อสังเกตนะคะ
อย่างที่คุณบอกไปว่าแม่สงสัยลุงพล
แล้วลุงพลก็สงสัยพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เช่นเดียวกัน
ลุงพลได้ฟังแล้วว่าแม่สัมภาษณ์ยังไง
ถามว่าน้อยใจไหมน้อยใจสิน้อยใจ
เรื่องเวลาที่มาตั้งข้อสังเกตลุงเก้าโมงครึ่งกับเก้าโมงสี่สิบห้าเนี่ย
จำได้ไม่หมดหรอกอืมจำได้ไม่ครบหรอกว่ามันเวลาไหน
มันก็ประมาณการเอาอะน้อยใจเหมือนกันที่สุดท้ายแล้วแม่ชมพู่
มาสงสัยลุงซะเองไปฟังเสียงลุงพลก่อนครับ
ถ้าสำหรับผมคำว่าเสียความรู้สึกมันจะหนักนะ
ผมใช้คำว่าผมรู้สึกน้อยใจมากกว่า
น้อยใจที่เขามาสงสัยเรา
ซึ่งตัวครอบครัวของผมเองกับแม่น้องชมพู่
เราไม่มีความขัดแย้งซึ่งกันและกันไม่ได้มีความขัดแย้งกันเลย
ที่ข่าวออกไปว่าผมมีความขัดแย้งเรื่องการเลี้ยงหนู
ผมไม่เคยเลี้ยงหนูครับยืนยันว่าไม่เคยเลี้ยงหนูพุก
อืมแล้วป้าแตนล่ะ ป้าแตน
ก็ป้าแตนนี่ก็รักหลานนะ
ส่วนมากป้าแตนเขาคิดถึงหลานอยากเล่นกับชมพู่เขาก็ไปรับ
จู่แล้วมาสงสัยผมไงเลยรู้สึกว่าน้อยใจ
ที่เขามุ่งประเด็นแค่เวลาที่ผมไปส่งพระ
ทำไมใช้เวลานานจังก็ผมกะคำนวณเอามันเป็นการคำนวณ

ตอนนี้ต้องยอมรับว่าในครอบครัวของชมพู่เองเริ่มมองหน้ากันไม่ได้แล้ว

สูตรพลิกศพลุงพลก็เป็นคนเอาศพน้องไปส่ง
งั้นขอถามลุงพลอีกทีว่าวันนั้นลุงพลทำอะไร
เอาใหม่แบบนี้เลยนะย้อนกลับไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ลุงพลบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตอนเช้าเนี่ยเก้าโมงยี่สิบสองเนี่ย
ก็กลับมาจากสวนย้ำว่าย้ำเวลากับป้าแตนว่ากี่โมง
เพราะว่านัดพระเอาไว้ป้าแตนก็บอกตอนนี้เก้าโมงยี่สิบสองแล้ว
ลุงพลก็กลับมาเสร็จปุ๊บอาบน้ำแต่งตัวเสร็จไม่รู้ตอนไหนจำไม่ได้
ลุงพลบอกอย่างนั้นแล้วก็ออกจากบ้านตรงไปรับพระเลย
ซึ่งแน่นอนตรงนี้เวลามันอาจจะไม่เหมือนกับที่เคยบอกตำรวจไป
เพราะลุงพลบอกว่าจริงแล้วจำได้ไม่แม่นแบบเป๊ะหรอก

มันเป็นการคาดคณีเอาเพราะไม่ได้มองนาฬิกา
แต่คิดไว้ในใจว่าตอนนั้นมันน่าจะประมาณเก้าโมงสี่สิบ
เพราะกลับมาถึงบ้านตอนเก้าโมงยี่สิบสอง
อาบน้ำแต่งตัวปุ๊บอาจจะเลยเก้าโมงครึ่งไปนิดนึง
แล้วก็ออกจากบ้านไปถึงวัดประมาณสิบโมง
แล้วหลังจากที่ลุงพลเนี่ยรู้ว่าพ่อแม่ชมพู่สงสัยกับตัวลุงพลเองเนี่ย
ลุงพลได้ได้ขอพูดเหมือนกันว่าลุงพลกำลังสงสัยแม่กับน้องชมพู่

คุณผู้ชมฟังให้ดีว่าลุงพลสงสัยอะไรบ้าง
มี๓๔ข้อด้วยกันนะคะเหมือนที่คุณโรสลินบอก

เรื่องแรกสงสัยว่าคืนแรกเลยที่มีคนพบรองเท้าแตะของเด็กบนภูเหล็กไฟ

ไม่ขึ้นไปดูให้เห็นกับตาว่ารองเท้าเด็กที่คนไปเจอ
เป็นรองเท้าของลูกตัวเองจริงหรือเปล่า

ข้อที่สองค่ะหลังจากที่พบศพแล้ว
พ่อแม่ไม่เคยเห็นขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกเลย

ไม่คิดย้อนกลับไปดูจุดเกิดเหตุเลยเหรอ
ไม่คิดสงสัยเลยเหรอว่าลูกขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อย่างไร

ข้อที่สามค่ะวันเผาศพทำไมล่ะ
ทำไมพ่อกับแม่เนี่ยไม่ล้างหน้าศพลูกก่อนเข้าเตาเผา
ลุงพลบอกว่าเรื่องนี้มันแปลกแต่ไม่เคยบอกใคร
งำความสงสัยไว้คนเดียวจนกระทั่งวันนี้แหละ
วันนี้แหละวันที่ถูกพ่อแม่ของน้องชมพู่สงสัยว่าลุงเป็นคนร้าย
ก็เลยนึกย้อนสงสัยกลับไป
ส่วนอีกหนึ่งข้อลุงเปิดเผยนะคะ
เกี่ยวกับประเด็นเสื้อผ้าของหลานที่ถูกขนมาเผาและเผาพร้อมกับศพ
บอกว่ามันเผาแบบนี้เลยเหรอเผาทั้งหมดเลยเหรอ
ทั้งที่ยังหาเสื้อผ้าที่น้องใส่วันเกิดเหตุยังไม่เจอเลย

ก็เลยสงสัยว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยรวมถึงการเผาเสื้อผ้าเนี่ยนะคะ

นั่นสิฮะพ่อแม่สงสัยคุณลุงพลในเงื่อนเวลาที่หายไป
ลุงพลสงสัยกลับในสามสี่ข้อนี้ว่าทำไมพ่อแม่ถึงทำแบบนี้ล่ะ

ไปฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้ามีคนบ้านอื่นมาเห็นว่ารองเท้าเห็นรองเท้าเด็กบนภูเขาน่ะซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นของชมพู่เนี่ย ถ้านักข่าวเป็นพ่อแม่นักข่าวจะขึ้นไปไหมครับ เขาไม่ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นผมถามคือกลับดิทำไมไม่ยอมขึ้น ไปกลัวไปเจออะไรหรือไปเห็นอะไรมาก่อนหรือเปล่า นะ
ถึงวันนี้ถึงวันนี้ทำไมเขาไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟเลย

ชาวบ้านก็ไปตาก็ไป

อย่างวันที่เผาศพน้องเหมือนกัน
เห็นบอกว่าวันที่ยี่สิบเผาน้องเสร็จผมไม่เคยขึ้นไป
ผมถามหน่อยวันนั้นทำไมไม่ล้างหน้าศพลูกเขาล่ะ
ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็ล้างกันเกือบทุกคน พ่อแม่เขาไม่เข้ามาหาลูกเขาเลย
มันเกิดอะไรขึ้นเขากลัวหน้าชมพู่มันจะเปื่อยจะเน่าไง
แล้วที่สำคัญเนี่ยเห็นบอกว่าตามรายงานข่าวเนี่ยนะคะ
แม่ของน้องชมพู่เนี่ยเคยไปพูดกับป้าแตนด้วยนะ
ป้าของน้องชมพู่ว่าเสื้อของน้องที่หายไปเนี่ยใครที่ไปช่วยหาเนี่ย
ระวังเหอะเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะฮะเออพูดทำไมแบบนี้ใช่ไหม
สุดท้ายลุงพลเขาบอกว่าตอนนี้นะมันน้อยใจสุดแล้ว
เพราะว่าเหมือนขาตัวเองข้างหนึ่งไปอยู่ในคุกแล้วนะ
ใช่เพราะถูกพ่อแม่ตราหน้าว่าเขาเนี่ย เป็นคนทำหรือเปล่า
สงสัยตัวเขาอยู่ตอนนี้ยังเชื่อการทำงานของตำรวจว่าคดีนี้
น่าจะไม่มีข้อด่างพร้อยและไม่ทำให้ตัวเขาด่างพร้อยอืม
ทีนี้เวลาที่ลุงพลออกจากบ้านไปรับพระที่แม่บอกว่าหายไปสามสิบเจ็ดนาที
มันนานไปหรือเปล่าทำไมถึงหายไปจริงแล้วมันแค่ประมาณสิบนาทีถึงวัดแล้วนี่
ใช่ค่ะลุงพลบอกว่ามันก็ต้องแวะทักคนนั้นคนนี้บ้างเออ
ทักชาวบ้านบ้างอาจจะนานกว่าปกตินิดนึงค่ะนะฮะ
ก็ก็มีการแวะพงแวะทักกันไปชาวบ้านก็เลยช้านิดหน่อยนะฮะไทยรัฐทีวีก็เลย
ไปถามชาวบ้านว่าจริงหรือเปล่าลุงพลได้แวะทักไหม
ถึงไปถึงวัดช้าเนี่ยนะก็เดินไปถามชาวบ้านนะฮะ
ชาวบ้านเจอนะเจอลุงพลไหมนะในช่วงที่ไปรับพระคือพระครูบารัฐเนี่ย
สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เราได้มามันสวนทางกับที่ลุงพลบอกคุณผู้ชม
เพราะว่าชาวบ้านสามคนบอกว่าได้ทักทายกับลุงพลแต่ทักทายหลังจากที่ลุงพลรับพระมาแล้ว
เพราะในรถเห็นพระนั่งมาแล้ว ค่ะคือตอนที่พระบอกเนี่ย
พระบอกว่าลุงพลเนี่ยไปรับสิบโมงเจ็ดนาที อ่านะซึ่งไม่ได้หมายความว่า
ไม่ได้หมายความว่าตอนที่ไปจากบ้านไปวัดเนี่ยลุงพลบอกกับนักข่าวว่าลุงพลเนี่ย
ทักชาวบ้านใช่ขาไปรับพระแต่ชาวบ้านบอกว่าเห็นลุงพลตอนรับพระมาแล้ว
มันคือขามาแล้วไม่ใช่ขาไปเพราะพระนั่งอยู่ในรถแล้ว
อันนี้ไม่ตรงกันถามว่าทำไมชาวบ้านถึงจำได้
เขาก็บอกว่าก็จำได้สิตอนนั้นอยู่กันหลายคน
ตอนที่พระมานั่งในรถลุงพลที่มาทักเนี่ยสิบโมงครึ่งแล้ว
แล้วก็ต้องเห็นด้วยเพราะว่าขออภัยนะคะพระก็
กับจีวอนอะนะก็ต้องเห็นนะฮะลุงพลไปจอดที่หน้าบ้าน
ไปบ้านของนางแยงหรือว่าแม่เฉลิมก็นั่งคุยกันกับนางวงกับลูกชาย
ชื่อว่าในศักดิ์ก็นั่งกันอยู่นะฮะเป็นเพื่อนบ้านอยู่หน้าบ้านหลายคน
รถกระจกลงมาอาจตะโกนถามป้าศักดิ์ไปส่งพระที่อำเภอด้วยกันไหมล่ะ
นะป้าศักดิ์ก็ปฏิเสธไปนะตอนนั้นเนี่ย
ก็มีชาวบ้านเห็นครูวารัฐนั่งอยู่รถของลุงพลแล้วย้ำอีกครั้งว่า
รับพระมาแล้วเรื่องนี้จึงเป็นประเด็นที่ตำรวจกับพ่อแม่ชมพู่
ยังสงสัยที่ลุงพลชี้แจงไปแล้ว
ว่าอาจจำเวลาแม่นเป๊ะไม่ได้
ไหนบอกว่าไปแวะทักชาวบ้านตอนขาไปรับ
แต่ทำไมชาวบ้านเห็นตอนขานรับพระกลับมาแล้ว

ยังเป็นเพียงข้อสงสัยระหว่างพ่อแม่กับลุงพลเท่านั้น
ลุงพลจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีนี้หรือไม่อย่างไร
สุดท้ายพิสูจน์กันด้วยหลักฐานต่างที่ตำรวจมีแล้วกัน
นะเป็นเพียงข้อสงสัยที่สองฝ่าย
เริ่มออกมาพูดสงสัยซึ่งกันและกันแล้ว
คือถ้าเกิดว่าในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแนวทางสืบสวนสอบสวนของตำรวจเนี่ยเขาให้น้ำหนักเรื่องของนิติทางวิทยาศาสตร์มากกว่ามากกว่าคำ